ในช่วงเวลาที่คดีหวยสามสิบล้านระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน
โอ้โห ดังมาหลายวันนะฮะกินเวลาเป็นเดือนนะครับ
พีคสุดกันอยู่เนี่ยหลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยว่า
คดีของนายเปรมชัยกรณสูตรประธานบริษัทอิตาเลียนไทย
เข้าป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนไปล่าสัตว์ป่าไปฆ่าสัตว์ป่า
โดยเฉพาะเสือดำเนี่ยจะเงียบไหมจะถูกลืมไหม
ไม่เงียบเราไม่ลืมนะคะเราก็ตามให้ต่อเนื่องเหมือนกันคดีนี้
วันนี้มีความคืบหน้าเยอะด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
โดยวันนี้นะครับมีรายงานว่าพลตำรวจเอกศิวรารังศิพรามนากุล
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเข้ามาดูแลคดีนี้ด้วยตัวเอง
จะลงพื้นที่ทองผาภูมิกาญจนบุรีในวันพรุ่งนี้นะครับ
ไปที่สพทองผาภูมิไปตรวจสำนวนการสอบสวน
ในคดีของนายเปรมชัยกรณสูตรกับพวกที่ถูกดำเนินคดีลักลอบล่าสัตว์ป่า
และฆ่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็มีรายงานว่าวันพรุ่งนี้นายเปรมชัยก็จะเดินทางไปพบพนักงานสอบสวน
เพื่อไปให้ปากคำเพิ่มเติมในคดีที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาอยู่นะฮะ
คือตามกำหนดเนี่ยต้องไปพบพนักงานสอบสวนภายในวันที่ห้ามีนาคมนะครับ
นายศาสินเฉลิมลาบประธานมูลนิธิสืบนาคสะเทียน
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่ากรณีของนายเปรมชัย
ที่จะเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมในคดีนั้น
คดีนี้จะครบกำหนดในวันที่ห้ามีนาคมที่ต้องไปพบพนักงานสอบสวน
ว่านายเปรมชัยก็คงมาตามนัดหมายเพราะต้องเข้าใจว่า
กรณีนี้เป็นเพียงการรายงานตัวและไม่มีเหตุผลใด
ที่นายเปรมชัยจะต้องเลื่อนการมาพบพนักงานสอบสวนออกไปอีก
ส่วนกรณีการจะเอาผิดทางอาญากับนายเปรมชัย
นายศาสินยอมรับว่าเรื่องนี้หนทางยังอีกยาวไกลนะครับ

ก็สอดคล้องกับทางพลตำรวจเอกศีวราที่ระบุว่า
ความคืบหน้าในการสอบสวนนี้นะฮะมีสำนวนมีความคืบหน้าเรื่องสำนวน

หรือเมื่อนายเปรมชัยเข้ารายงานตัวแล้วเจ้าหน้าที่
ก็ยังมีสิทธิ์เลื่อนการแจ้งข้อกล่าวหา
รวมถึงหมายจับออกไปได้อีก
เนื่องจากสำนวนพยานหลักฐานนั้นยังไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้การประชุมคณะกรรมการ
สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ของกระทรวงทรัพย
ก็มีวาระพิเศษนะฮะเรื่องการติดตามความคืบหน้าคดี
ก็บอกว่าก็มีหลักฐานที่ชัดเจนเพิ่มเติมพอสมควร
ที่จะประสานเจ้าหน้าที่ต่อไปนะฮะ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าในส่วนของคดีนะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็บอกว่าไม่ได้เตะถ่วงไม่ได้ล่าช้าอะไร

แล้วก็ทนายเปรมชัยไม่ไปพบพนักงานสอบสวน
ภายในกำหนดก็อาจจะมีการขอให้มีการเพิกถอนการประกันตัว
ถ้าถอนการประกันตัวก็จะเป็นหน้าที่ของตำรวจ
ในการไปควบคุมตัวนายเปรมชัยกับพวกมา